สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
ต้อนรับเดือนแห่งวันแม่ด้วยสายฝนที่โปรยปลายทั่วทั้งประเทศนะคะคุณผู้ชม
อิทธิพลของหย่อมความกดอากาศบริเวณประเทศจีนค่ะ
ส่งผลให้ประเทศไทยของเรามีฝนตกหนักนะคะ

เราไปตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมคะภาคเหนือยังคงมีฝนตกเยอะนะคะ
ตกร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ
ในขณะที่ภาคอีสานมีฝนเพิ่มมากขึ้นค่ะ

สิบค่ะขณะที่ภาคกลางฝนยังคงตกต่อเนื่องค่ะ

ภาคตะวันออกเป็นอีกภูมิภาค

ฝนตกสะสมจนอาจทำให้เกิดภัยธรรมชาติได้ค่ะ
ขณะที่ภาคใต้พบฝนตกหนักบริเวณฝั่งอันดามันค่ะ
ตกมากถึงร้อยละแปดสิบของพื้นที่

ชาวเรือต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือช่วงนี้ค่ะ

คุณผู้ชมคะเราไปชมภาพของทุ่งนานะคะ
จะไม่ใช่ภาพของทุ่งนาเขียวกระจีปกตินะคะ
เพราะว่าชาวนาในเมืองโฉชิ่งของประเทศจีน
ได้นำข้าวหลากหลายสีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ
มาสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
สลับกันไปมานะคะเป็นภาพเหมือนกับภูเขากลางทุ่งนานะคะ
ทำให้ทุ่งข้าวที่เขียวขจีแบบนี้
กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศจีนขึ้นมาค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ